มาดูคนที่อยู่ในพื้นที่บ้างนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องย้ำเตือนนะคะใครที่อยู่ในพื้นที่
โดยเฉพาะริมทานน้ำนะคะแล้วก็พื้นที่รับน้ำ
คุณผู้ชมต้องระมัดระวังเรื่องน้ำท่วมนะคะเพราะว่าฝนตกหนักข้ามคืน
แล้วน้ำป่ามาอีกแล้วค่ะน้ำป่าบนน้ำตกพรมโลกหลากลงมาด้านล่าง
ปีนี้เราเห็นน้ำป่าบ่อยมากนะคุณนัทพงศ์ นี่ซัดลงมาแรงจริงนะเนี่ย
น้ำแดงแดงแบบนี้อันตรายจริงจริงนะคะนี่มาจากน้ำตกพรมโลก
ที่อำเภอพรมคีรีนะคะขุ่นแดงไหลบ่ามาอย่างเชี่ยวกรากเลยค่ะ
ล้นทะลักทานน้ำตกแล้วท่วมตรงน้ำตกเนี่ยเขาบอกท่วมไปหมดเลยนะคะ
เพราะว่าฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็แจ้งเตือนนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ริมทางตรงพื้นที่รับน้ำขอให้เตรียมพร้อม
รับมือเพราะว่าถ้าฝนไม่หยุดตกเกิดน้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือน
พื้นที่การเกษตรจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะน้ำที่ไหลลงมาตอนนี้ก็ไปท่วมแล้วค่ะ
ถนนเส้นต่างทั้งในเขตเทศบาลและอำเภอรอบนอกนี่
นี่ค่ะ ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะคะ ที่เราเห็นนี่นะคะ
แล้วก็รถติดคือชั่วโมงเร่งด่วนเพราะว่าวันนี้ก็วันทำงานวันแรก
สภาพเป็นอย่างนี้แหละค่ะเมื่อเช้านะคะ รถติดยาวเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจร
แต่ว่าเช็คไปล่าสุดเนี่ยระดับน้ำก็เริ่มลงแล้วนะคะ
เขาช่วยกันผันน้ำออกจากจุดที่ท่วมนะคะแล้วก็วางกระสอบทราย
ก็ยังต้องเตรียมรับมืออยู่ค่ะเพราะว่าฝนอาจจะตกลงมาอีก
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าจะมีฝนและคลื่นลมแรงตั้งแต่วันนี้
ยาวไปถึงสองธันวาคมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนครศรีธรรมราชนะคะ
คุณผู้ชมที่อยู่ที่นั่นก็เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะคะ